พาคุณผู้ชมไปดูศึกภาคพื้นชายทะเลตะวันออกกันหน่อยค่ะ

คือต้องบอกว่าศึกเลือกตั้งครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก
เพราะพื้นที่นี้ก็ดุดันไม่แพ้พื้นที่ไหนเหมือนกัน
เพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเขามีบ้านใหญ่อยู่
ก็คือคุณสนทยาคุณปลื้มนี่กลับมาอยู่กับพักเพื่อไทยแล้ว
แต่ในขณะเดียวกันมันมีบ้านใหม่ค่ะ
ที่มีคุณสุชาติชมกลิ่นจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
เขาก็ตั้งเตรียมสู้อยู่เหมือนกัน
ยังไงดีระหว่างบ้านใหญ่กับบ้านใหม่ติดตามจากรายงานนะคะ
บนแผ่นดินเมืองชนครั้งนี้มีเดิมพันมากกว่าการได้เป็นสส.
เพราะถ้ากลุ่มบ้านใหญ่ของนายสนธยาคุณปลื้มชนะ

และตัดตอนกลุ่มบ้านใหม่ของนายสุชาติชมกลิ่น

จะเป็นการทาบรัศมีประกาศกล้าวว่า
ตระกูลคุณปลื้มหมดบารมีในเมืองชายทะเลแห่งนี้แล้ว

จะพบว่าแทบทุกเขตเป็นการต่อสู้ระหว่างพักเพื่อไทยและรวมไทยสร้างชาติ
หากจะมีสอดแทรกบ้างก็มีเพียงพักก้าวไกลเท่านั้น
เริ่มจากเขตหนึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างสจแอ้
นางสาวสุภีพันธ์หอมหวนจากพักเพื่อไทย
ลูกสาวสอทอเหี่ยวนายพัศกรหอมหวนคนสนิทกำนันป๊อ
กับนางสาวนพัสนันอรินทคุณวงศ์

ไทยมีโอกาสมากกว่า